ดูเหตุการณ์ที่สมุทรสงครามกันหน่อยนะฮะ
มีสามีคนนึงนั่งดื่มเบียร์กับเหล้าขาวอยู่ที่ระเบียงบ้าน

แล้วก็อยากจะดื่มต่อไปปลุกภรรยาจากที่นอนในมุ้ง

บันดาลโทษะครับตลบมุ้งขึ้นไป
เอาปืนเจาะยิงหัวภรรยาจนเสียชีวิต
ข้างลูกน้อยวัยเพียงเก้าเดือนนะครับ

มันรับไม่ได้สงสารเด็ก
สงสารลูกลูกเขายังเล็กมาก
ว่ามันทำทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะ

ไม่คิดว่าเออแล้วลูกจะอยู่กับใคร
นางสมทวินเขียวสะอาดพี่สาวของผู้เสียชีวิตยังรู้สึกคลางแคลงใจ
หลังน้องสาวของเธอถูกนายวินัยไทยประดิษฐ์สามีก่อเหตุใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
ทั้งที่มีลูกน้อยวัยเก้าเดือนนอนอยู่ข้างภรรยา
นายวินัยอยู่กินกับน้องสาวร่วมสองปีไม่เคยมีพฤติกรรมโหดร้ายกับน้องสาวมาก่อน
ทราบมาจากน้องสาวเพียงว่าระยะนี้นายวินัยมีความเครียด
เรื่องยอดขายผลไม้ลดลงกว่าเดิม
ตกเย็นก็มักจะดื่มเหล้าและชวนน้องสาวทะเลาะเป็นประจำ
แต่น้องสาวไม่เคยตอบโต้ไม่คิดว่าการทะเลาะครั้งนี้
จะทำให้น้องสาวของเธอจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
เสียงเหมือนเสียงประทัดมากกว่าเสียงปืนก็เลย

แล้วก็มีอีกนัดนึงแล้วก็เป็นเสียงรถเป็นเสียงรถยนต์ออก
แล้วก็เป็นลูกชายเขาคนโตวิ่งมาเรียกยายว่ายายยายแม่แม่ตายแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้
หลังตำรวจสพยี่สารได้รับแจ้ง
เร่งเข้าตรวจสอบบ้านพักในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลแพรกน้ำแดงอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็พบร่างนางยุภาพรภูลพิพิษอายุ สามสิบห้า ปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามแพรกน้ำแดง
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่แก้มซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนทะลุหน้าผากนอนเสียชีวิตบนที่นอน
ใกล้กันมีธนบัตรจำนวนเจ็ดร้อยบาทและขวดนมเด็กสองขวด
สอบถามนายชุติพลนพรัตน์ลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียชีวิตทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนายวินัยนั่งดื่มเบียร์กับเหล้าขาว
อยู่ที่ระเบียงบ้านก่อนขอเงินจะไปซื้อเหล้า
แต่นางยุภาพรไม่ให้จึงมีปากเสียงกัน
จากนั้นนางยุภาพรได้เข้านอนพร้อมกับลูกชายวัยเก้าเดือน
ต่อมากลางดึกนายวินัยเปิดมุ้งเข้าไปขอเงินซื้อเหล้าอีกครั้ง
ไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ก่อนที่นายวินัยจะรีบขับรถออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว
กระทั่งญาติทุกคนมาทราบว่านางยุภาพรถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ไม่ต่างจากลูกชายวัยสิบสี่ปี
ลูกที่เกิดกับสามีเก่าของผู้เสียชีวิต
ยังคงรับไม่ได้ที่วันนี้ไม่มีแม่อยู่แล้ว
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่นายวินัยมาอยู่กับแม่ที่บ้าน
แม่เคยบ่นให้ฟังบ่อยครั้งเรื่องที่นายวินัยชอบดื่มเหล้า

พ่อของนางยุภาพรเปิดใจว่า
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
ยากที่จะรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะต้องมาเสียลูกสาวไปอย่างกระทันหัน
อยากให้นายวินัยมารับโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
มันทำเกินไปเหตุไง
มันทำเหมือนโกรธแค้นกันมานานนะ

ถ้าผมออกมาแม่เขาแฟนผมออกมา

เขาว่าถ้าใครออกมามันก็ยิงอีกเมื่อคืน
เขาว่างั้นอยากให้เขามอบตัวแหละ

ที่วัดวันดาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ขณะนี้ตำรวจสภ.ยี่สาร
เร่งไล่ล่าตัวนายวินัยผู้ก่อเหตุ

หลังขับรถยนต์ของภรรยาหลบหนีไป

อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
เขตรอยต่อชายแดนพม่า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน